ไม่ค่ะคราวนี้สุนัขเขาเป็นลีลาน่ารักเหมือนเขาแบบเจอเพื่อน
เจ้าของเขาเคยแบบมีอะไรน่ารักเป็นไซส์เล็ก

ไปดูกันว่าลีลาเขาจะเป็นยังไงค่ะ

นี่แหละค่ะจำได้เลยนะคะ
ดูค่อยแบบตอนแรกก็งงอยู่
อาศัยอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
โดยโจลีนเนี่ยก็เป็นสุนัขที่ติดตุ๊กตาตัวสีเขียว
อยู่ตรงอุ้งเท้าหน้าตัวนี้อย่างหนักเลย
เจ้านายอย่างเอมิลี่คลิสนะคะ
ก็เลยเกิดไอเดียทำตุ๊กตาให้เป็นหุ่นมาสคอตขนาดเท่าคน
พอโจลินเห็นตุ๊กตาเพื่อนรักขยายไซส์แถมเดินได้

แต่เห็นแววตาสีหน้าคือแบบมีความงงนะ

ค่อยเดินเข้าไป ใช่ค่ะทีนี้พอแป๊บหนึ่งก็อะเฮ้ยตัวใหญ่ขึ้น
ก็เลยทีนี้รักเหมือนเดิมนะคะกระดอด
กระโดดเข้ากอดรัดฟัดเหวี่ยงเรียบร้อย

แล้วก็ดีใจมากว่าเพื่อนตัวใหญ่ขึ้น

คือไม่ไว้ใจว่านี่ตัวอะไร